นี้เขาไม่ทนแล้วอะเรื่องของเหม็นขี้แพ้
แล้วมันมีการสร้างคอกลุกล้ำที่ด้วย
ทีนี้คนที่ก่อเหตุเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะ
เอาปืนมามารัวห้านัด
เหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตหนึ่ง
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกสองแล้วหนึ่งในนั้นมีเด็กอายุขวบกว่า

ตอนทำแผนนะคุณผู้ชมเล่าเหตุการณ์ให้ฟังก่อน
ว่าเหตุการณ์นี้คนก่อเหตุผู้ชายคนนี้เป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
คือนายปรีชามีเหลืออายุหกสิบสองปีค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บ้านในอำเภอบ่อพลอย
จังหวัดกาญจนบุรีมีคนเจ็บนะ
ครอบครัวรีบพาส่งโรงพยาบาลบ่อพลอยเลย
แล้วก็แจ้งตำรวจสพบพลอยให้ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตอนประมาณสี่โมงครึ่งเมื่อวานนะคะ ครับ
ทีนี้ คนเจ็บสามคนคือนายบุญมีนวมจาด
อันนี้เป็นคุณตาแล้วอายุเจ็ดสิบสี่ปีเจ้าของบ้านหลังนี้นั่นแหละ
โดนยิงโดนรัวเลยตามร่างกายหลายจุด
อาการของคุณตาบุญมีเนี่ยสาหัสและท้ายที่สุดคุณตาบุญมีก็เสียชีวิต
ส่วนภรรยาของคุณตาบุญมีเนี่ยคือคุณป้าถวินศรีโสภา
ก็โดนยิงเข้าที่ชายโครงอาการยังน่าห่วงอยู่นะคะ
ตอนนี้ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลพะหนพลพยุหะเสนา
ส่วนคุณผู้ชมรูปที่สาม
เด็กหญิงตัวน้อยอายุขวบกว่าโดนกระสุนเฉียวโดนแขน
แต่อาการน้องตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
แต่ว่าหน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นหมายเลขหนึ่งคือคุณตาบุญมีเสียชีวิต

ยังอาการน่าห่วงและสามปลอดภัยแล้วนะคะ
คนก่อเหตุที่ว่าที่รัวยิงห้านัดเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
หลังจากก่อเหตุแล้วนะไม่ได้หนีไปไหน
นายปรีชาคนนี้ค่ะยืนรอมอบตัวอยู่
แล้วก็ปืนจุดสามแปดแบบลูกโม่ปืนกระบอกนี้

ก็เอาตัวนายปรีชาอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่เนี่ยนะไปสอบที่สพบพลอย

เก็บหลักฐานต่างเพิ่มเติมภาพนี้ค่ะ
พอไปสอบถามนายปรีชาคนก่อเหตุ

ทั้งสองฝ่ายบ้านอยู่ติดกัน
แล้วนายปรีชาคนก่อเหตุเขาเลี้ยงแพะอยู่
ก่อนหน้านี้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยทะเลาะกันบ่อยเลยนะ

กระทั่งวันเกิดเหตุครับเมื่อวานนี้สิบเจ็ดตุลา
ตอนที่ผู้เสียชีวิตกับภรรยาเนี่ย

ดันไปทะเลาะกับนายปรีชาอย่างรุนแรงครับ
ถึงขั้นคนรอบข้างไม่มีใครกล้าไปห้าม
แล้วนายปรีชาก็ชักปืนยิงใส่นายบุญมีไปสี่นัด

กระสุนเนี่ยพลาดไปเฉียวแขนหลานสาวอายุหนึ่งปีเศษเจ็บไปด้วย

โดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเลยนะ

แต่เดี๋ยวจะต้องไปสอบปากคำญาติของทั้งสองฝ่ายอีกครั้งหนึ่งด้วยว่า
ไอ้ที่ทะเลาะกันเนี่ยทะเลาะกันเรื่อยมา

ใช่ดิฉันว่าลูกเขยของคุณตาบุญมีเนี่ยรู้แหละ
เพราะว่านักข่าวของเราเนี่ยนะไปคุยกับลูกเขยคือนายประวิทย์ วงวิจารณ์อายุ ห้าสิบ ปีนะคะ
ซึ่งลูกเขยเนี่ยเขาเป็นพ่อของน้องขวบกว่าที่โดนยิงเฉียวเนี่ยนะคะ
คนใส่หมวกนะคุณผู้ชมเสื้อลายเทาเนี่ยค่ะ

ตัวของนายประวิทย์เองมาช่วยพ่อตาทำคอกแพ้
แล้วอยู่ดีฝั่งอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่เดินมาโวยวาย

ทีนี้ตัวพ่อตาเอาปูนขาวไปโรยดับกลิ่นแล้วนะ

ฝั่งอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็เลยพูดขึ้นว่า
เดี๋ยวจะเอาปืนมายิงให้ตายให้หมดเลย

ทีนี้ตัวของลูกเขยเนี่ยค่ะ
เห็นว่าฝั่งผู้ก่อเหตุพูดแบบนี้ใช่ไหม
ก็เลยรีบขับรถไปแจ้งตำรวจที่ป้อมช่องด่าน
แต่ตอนไปถึงไม่มีใครอยู่เลย
แล้วเมียเขาโทรมาบอกบอกว่า
นี่เธอพ่อตาแม่ยายลูกโดนยิง
ทีนี้ค่ะตัวลูกเขยรีบกลับไปเลยนะ

นี่อันนี้ตอนที่เอาคุณตาขึ้นท้ายกระบะมานะ

อยู่ท้ายรถกระบะแบบนี้ค่ะ
ส่วนภรรยาของผู้ก่อเหตุค่ะ

ก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะสามีเนี่ย

เคยเตือนฝั่งคู่กรณีแล้ว
อย่ามาสร้างคอกแพะลุกเข้ามาในที่ดินของฉันเลยนะ

ตัวของเมียผู้ก่อเหตุอยู่ในบ้าน

ผัวเธอเนี่ยเดินเข้ามาคว้าปืนแล้วก็เดินออกไป
ซึ่ง เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมก็ไม่คิดว่าสามีจะไปก่อเหตุแบบนี้
นี่จริงมันเป็นเรื่องราวของเพื่อนบ้าน
ที่เราจะบอกเสมอว่าเพื่อนบ้านคือรั้วที่ดีของบ้าน

ค่อยพูดค่อยจาค่อยคุยค่อยเคลียร์

คือบ่อยครั้งที่เรารายงานไปว่าเพื่อนบ้าน
พอมีปัญหาสะสมบาดหมางกันนานมันเป็นเหมือนระเบิดเวลาคุณผู้ชม
เราไม่รู้เลยว่าวันไหนวันหนึ่ง
ไอ้เส้นบางมันจะขาดผึงแล้วก็ ก่อเหตุแบบนี้ เออ

เมื่อวานก็ขี้แพ้คุณผู้ชมจำภาพเมื่อวานได้ไหม

เพราะว่าเมื่อวานฝั่งเพื่อนบ้าน

อีกฝั่งนึงก็บอกว่าโอ๊ยเหม็นเหลือเกิน
โวยวายทะเลาะกันเป็นข่าวเป็นคราว
ท้ายที่สุดบ้านนั้นเขาจับมือกันเขายิ้มให้กัน

แต่พอมาวันนี้ก็เรื่องขี้แพ้เหมือนกัน
จบเหมือนกันค่ะ จบชีวิต จะมาบอกไม่ได้นะ
นี่แค่เรื่องขี้แพ้ไม่ได้นี่ถึงตายเลยนะ
คุณผู้ชมครับสองเรื่องที่มันไม่มีเกณฑ์วัด
สำหรับปัญหาของเพื่อนบ้านคืออะไร
หนึ่งเสียง สองกลิ่น ค่ะ
คนเราเนี่ยเสียงดังไม่เท่ากัน
กี่เดซิเบลกี่เดซิเบลมัน
ดอมบอกก็บ้านผมก็เปิดเพลงให้บ้านพี่เบิร์ตฟังด้วยนะ
ดอมบอกโอ้โหนี่เพลงกำลังมันพี่เบิร์ตไม่ชอบหรอกก็

บางคนบอกว่ากลิ่นกลิ่นมันก็วัดไม่ได้
พี่เบิร์ตทำอาหารอยู่ข้างบ้านพี่น้ำแข็งพี่น้ำแข็งบอก
เหม็นทำอะไรอาหารใต้เหม็นเหลือเกิน
แต่พี่เบิร์ตบอกก็ไม่เห็นเหม็นนี่ก็ทำมาตั้งนานแล้ว
เออนี่แหละครับสองอย่างที่มันไม่มีตัววัด

ฉะนั้นใจใจต้องถึงใจกัน
ครับ อืม คุยกันเพื่อนบ้านกันนะ